กับรายการอบตมหาสนุกนะครับ

คือช่วงที่จะใช้ความสามัคคีของคนในตำบลของเรานะครับ
ช่วงนี้มีชื่อว่าอบต.

อบต.
แรง อบตขอแรง
กับภารกิจที่ประยุกต์ขึ้นจากอาชีพของคนในตำบล
ซึ่งคนทั้งสามวัยจะต้องร่วมแรงร่วมใจช่วยกันพิชิตไปให้ได้
เพื่อชิงเงินรางวัลสนับสนุนตำบล สามหมื่น บาท
เกมของเราในวันนี้ครับท่านนายกครับครับ
คนที่นี่โด่งดังเรื่องปลาหม่ำ
ถูกต้อง ครับ นะครับ เปลยวน
เราจะให้เอาเปลยวนไปหมักในปลาหม่ำ

หมักเปยวน แล้วมันจะขายยังไงเลยมันจะขายยังไงเลยพี่ นอนไปด้วย
นอนไปด้วยระหว่างหิวกินปลาหม่ำไปด้วย ไม่ใช่
โอ้โหไม่ใช่แล้วล่ะครับพี่ลิง
เกมนี้มีชื่อว่าเปล ยวน หัน ษา กับปลาหม่ำ ฮา เฮ เลยยวนหัน ษา กับปลาหม่ำ ฮา เฮ
ด้านที่หนึ่งผู้ใหญ่จะต้องใช้ความไวเพื่อถักหูเปลยวนให้สำเร็จ
แล้วส่งต่อไปยังด่านที่สองผู้สูงอายุจะต้องใช้เปลยวน
เพื่อลำเลียงเด็กๆทั้งหกคนไปยังด่านต่อไป
จากนั้นเด็กจะต้องหยิบกระปุกปลาหม่ำวิ่งผ่านอุปสรรคของเรา
เพื่อนำไปส่งต่อให้กับผู้ใหญ่
ซึ่งในด่านนี้ผู้ใหญ่จะต้องนำกระปุกปลาหม่ำแพ็คใส่กล่องให้เรียบร้อย
ภารกิจนี้มีเวลาเพียงแค่ ห้า นาที
สู้นะครับชาวอบตต้นตาล
ร่วมกันเล่นเกมเพื่อชิงเงินรางวัลมาสนับสนุนอบต.
มูลค่า สามหมื่น บาท

เอาละครับ โอ้โหช่วยกัน อ้าว
คนละไม้คนละมือ
ปกติใช้เวลานานแค่ไหน เอาได้
ว ได้แล้วได้แล้ว เอาแล้ว หาไปแล้ว วางเลยวางเลยเร็วหยิบ โอ้

แตกอย่าให้แตก มาแล้ว
รอดรอดรอดรอด มาเร็วลูก
เออหยิบหยิบหยิบกระจาดกระจาดเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว รอดรอดรอดรอดรอด
รอดรอดรอด รอดตรงกลางรอดตรงกลางรอดตรง
กลางเร็ว

มาเลยส่งไปให้เขาเลย เร็วเร็ว โอ้ยเร็ว
เร็ว เร็วเร็ว
รอดรอดรอดรอดรอด
รอดรอดรอดรอด
รอดตรงกลางรอดตรงกลางรอดตรงกลาง
เอาเร็ว
แล้วจะหม
เวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วแล้ว
ถ้าทำเกิน

ว่าไม่ได้สามหมื่น เกิน ใช่

เดียวไม่ได้สามหมื่น มันไม่
ยาก มันต้องใช้เวลา เลข มันยากมันต้องต้องใช้เวลา

โอ้โอ้

ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องตำบลต้นตานด้วยนะครับ
ที่สามารถคว้าเงินรางวัลสนับสนุนตำบลไปได้

เอาละครับเมื่อสามัคคีเป็นผลนะครับ
ก็ต้องรับผลแห่งกรรมนั้น
นี่ รับไปเลยนะครับผม
อบตมหาสนุกและไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มอบเงิน สามหมื่น โอ้เก่ง

ถามนายกนิดหนึ่งสามหมื่นนี้จะเอาไปทำอะไร
เงินที่ได้ในวันนี้ก็จะมอบเป็นทุนการศึกษาของบุตรหลานของทุกท่าน
ในวันเด็กนะครับในวันเด็กเพราะว่า
ทุกปีอบตเราจะมอบ มอบทุนการศึกษาให้เด็กทั้งตำบลอยู่แล้วครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสมทบทุน

เราก็เอาเงินอันนี้ไปมอบให้ให้ กับเด็กๆ นะฮะเนี่ยใช่ ใช่ครับ

น้องหรือใครก็ตามเด็กที่เรียนดี
อย่าลืมนะครับเด็กที่เรียนแย่เนี่ย

คือจริงๆเราให้แต่ทุนเรียนดีใช่ไหม ใช่แต่

ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูแลเขา

นะครับอะก็ค่อยกันช่วยเหลือกันไป

พวกเรากันเองต้องช่วยเหลือกันเอง
อันนี้แหละครับคือความสามัคคีของอบ
ตต้นตาลนะครับ สุดยอ
ขอบคุณแขกรับเชิญคนสำคัญของเรานะครับผม

พาเราไปทุกที่ทั่วไทยนะครับผม

สู้กันทุกวัยสามัคคียกตำบล

มาแล้วครับคำถามประจำสัปดาห์ลุ้นรับของที่ระลึกจากอบตต้นตาลจังหวัดสุพรรณบุรี
จำนวนสองรางวัลจากรายการอบตมหาสนุก
กดไลค์และกดแชร์และตอบคำถามเข้ามาว่านายกอบตต้นตาลมีความสามารถพิเศษในด้านใด
ระหว่างด้านดนตรีหรือด้านศิลปะ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสองท่านจากการสุ่มทางหน้าเพจ Facebook รายการอบตมหาสนุกนะครับ
บ